มาดูประเด็นที่ผมพาดหัวไป

ไปถ่ายภาพกับเจ้าเสือตัวใหญ่เจ้าเสือตัวโต

เหมือนเอามือไปบีบอวัยวะเพศมัน
ไปบีบอันทะของเสือ

กลัวเสือมันจะตกใจแล้วมันจะหันมากัดด้วย
เรื่องนี้นะครับทางคุ้มเสือแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่

ดูภาพนี้ก่อนนะฮะกรณีที่มีหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง
โพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่จับอันทะเสือตัวหนึ่ง

เหมือนจะเอามือล้วงลงไปตรงท้อง
จะไปเกาท้องแล้วมันจะไปถึงตรงนั้นของมันนะฮะ
ก็ปรากฏว่าพอเป็นคลิปออกมาแล้วก็ยิ่งภาพนี้คุณ

หลายคนบอกโอ้โหทำไมถึงไปจับของมันแบบนั้น
นี่คือเหมือนกับบีบหัวใจเลยนะ
เออบีบกล่องดวงใจออกมาเลย

เอาแล้วไม่กลัวเหรอมันจะหันมางับเขาให้นะ
ใช่ค่ะคือคนก็เป็นห่วงทั้งเสือ
คนก็เป็นห่วงทั้งคุณผู้หญิงท่านนี้
ไปจับสิ่งที่ไม่ควรจะจับของมัน
อย่างเสือดาวอะไรนี่ด้วยก็ไปจับของมัน
ก็กลัวมันจะหันมากัดนะฮะหรือถ้าไปบีบมัน
อย่างที่บอกกล่องดวงใจของมันนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามข้อมูลไปที่
ซึ่งถือว่าเป็นสวนเสือที่อยู่ในภาพนี้นะฮะ

หญิงสาวคนนี้ได้เข้ามาเที่ยวที่คุ้มเสือ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา

ทราบว่าหญิงสาวดังกล่าวได้เซลฟี่
ถ่ายภาพมือตัวเองกับเสือในกรงจริง
แต่ไม่ได้มีการบีบอันทะของเสือตัวนี้
เพียงเป็นการถ่ายภาพให้ดู

คุณคุณกำลังจะบอกว่าประคองประคองไว้เฉย
เอามือรองไว้ เฉยๆแบบนี้เหรอ คือ คือทางคุ้มเสือเขาบอกแบบนี้
คือแค่เหมือนจับแต่ไม่ได้บีบ
แต่ลักษณะของเขาเขามีงอนิ้วโป้ง

แต่จริงว่าคนถ่ายเขายืนยันแบบนั้น

สามารถถ่ายท่านี้ได้เหรอคุมเสือเขาถึงออกมาชี้แจง
ควรไหม อย่างสวนเสือที่อื่นเนี่ย เออมันก็เสี่ยง
เขาอนุญาตให้เข้าไปถ่ายกับเสือในกรงเสือตัวใหญ่นะครับ
เขาก็ไม่ได้มีการแนะนำนะให้ไปจับอันทะมัน
มันเป็นจุดอันตรายสำหรับเราที่จะไปถ่ายรูปกับมัน
แล้วจะไปจับอะไรอย่างนี้คือบางทีนะเขาก็จะมีการแนะนำ
ว่าเวลาเดินไปหาเสือต้องค่อยเดินอย่าให้มันตกใจ
อ้อมหลังมันอย่าให้มันตกใจอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วเขาก็จะบอกว่าจุดไหนที่ไปถ่ายแบบนี้ได้บ้าง

แต่ไม่มีการแนะนำเลยให้ไปจับอะไรของมันเนี่ยของสงวนของมันนะ
และแม้ว่าคนที่ติดตามในโลกโซเชียลบอกว่า
แม้ว่าทางคุ้มเสือจะชี้แจงว่าไม่ได้บีบ
แต่แค่การจับมันก็ไม่ควรแล้ว
เขาก็มีการชี้แจงตอบออกมาอีกนะฮะบอกว่า
ขณะที่ผู้หญิงคนนี้จับอันทะของเสือเนี่ย

ผู้หญิงแค่ยื่นมือเข้าไปแล้วก็จับแล้วก็แค่ถ่ายภาพเท่านั้น
และตอนนั้นมีพนักงานคอยดูแลอยู่สามคน
ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย

อกจากนี้ก่อนที่จะเข้าไปในกรงเสือ
ได้มีการแนะนำถึงการเข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับเสือ

หากจะจับตัวเสือให้จับแรงไปเลย
นี่เขาแนะนำจริงจับแรงไปเลย

แต่ถ้าจับแรงมันจะรู้ว่าเรากำลังสัมผัสมัน

ไม่เจ็บคือไม่ได้จับแรงกดแรงจิกมัน

กดมือลงไปให้มีน้ำหนักเท่านั้นเอง
ถ้าไปที่ไหนแล้วสวนเสือเขาก็แนะนำแบบนี้

ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนี้การบีบอันทะเนี่ย

แค่เป็นการจับเอามือวางหลอกถ่ายรูปเท่านั้นเอง
สำหรับเสือตัวนี้มีอายุประมาณสามปี
แล้วก็มีนิสัยไม่ดุร้ายนะครับ
ส่วนภาพที่มีการโพสต์ตอนนี้ได้ถูกรายงาน
อันนี้เป็นทางคุ้มเสือเขาชี้แจงมา
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้จะรู้สึกยังไง

แต่ว่าหลังจากที่ได้ทำแบบนั้นแล้วเนี่ย
ก็แนะนำคนอื่นว่าไม่ควรทำแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเกิดมันตกใจขึ้นมาจะเป็นอันตราย

บางทีเราทำไปก็อาจจะแบบอยากจะสร้างสีสัน
อยากจะให้มีภาพที่แปลกตาแต่มันไม่ได้
เหมือนคุณสมมุติไปจับตรงนั้นของมันใช่ไหม
ก็เหมือนคุณไปจับเขี้ยวมันจับได้ไหมล่ะ

เพราะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวแบบนี้จริง

ที่ไปถ่ายกับแบบสิงโตหรือ
เสือเสือที่พัทยา

น้ำหนักมือเข้าไปจับมันลูบแบบนี้เลย

ก็หวั่นเอาเป็นว่าถ้าใครใจไม่กล้าพอ